จะพาทุกคนไปตามหาอาหารอีกหนึ่งอย่าง
นั่นก็คือไส้กรอกอีสานจ้า
และบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยยอดขายต่อวันนะคะ
เขาขายได้ถึงวันละ หนึ่งพัน กิโลกรัม
ซึ่งสามารถทำให้เขาเนี่ยปลดหนี้เงินล้านได้
ภายในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น

ซึ่งร้านไส้กรอกอีสานที่น้องใบตองพูดถึง
นั่นก็คือไส้กรอกอีสานอาอูบางแคนั่นเองล่ะครับ
แต่ที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้มีหน้าร้านที่เอาไว้ย่างขายนะครับ
แต่จะเน้นเป็นต้นทางให้กับพ่อค้าแม่ค้า
ที่จะเอาไปย่างขายต่อนั่นเองล่ะครับ
มีทั้งแบบขายปลีกและขายส่ง
สำหรับใครที่อยากจะสร้างอาชีพ

ตากไส้กรอกครับตากให้เป็นเซี่ยวอะครับ
ไส้กรอกที่ร้านมีทั้งหมดกี่แบบคะเฮีย
มีไส้กรอกยังไม่เปรี้ยวแล้วก็ตากให้เปรี้ยว
แล้วก็มีแบบหมูผสมวุ้นเส้น
ก็คือมีทั้งหมดสามแบบที่ขายตอนนี้

อันนี้เราทำมี สามสิบ สามสิบสอง
อ๋อมีหลายไซส์เพราะฉะนั้นวันหนึ่งถ้านับเป็นลูกหนึ่ง

ส่งออกแบบทั่วประเทศอย่างนี้เลยไหมคะเฮีย
ที่หน้าร้านเราเนี่ยขายปลีกเป็นกิโล

ค่ะแล้วอะไรที่เป็นทีเด็ดของไส้กรอกอีสานของเฮียอุ

เริ่มทำตอนกี่โมงคะปกติ

เพราะว่าลูกค้าจะนำไส้กรอกไปลงตลาดตอนเช้า

เอาอย่างนี้ดีกว่าบุกไปดูข้างในขั้นตอนการทำเลย
ว่าที่เนี่ยเขาทำตั้งแต่ขั้นตอนบดหมูยังไงกันบ้างไปจ้า
แม่เห็นของที่ไหนขายดีก็จะต้องเป็นหน้าที่ของน้องใบตอง
ที่จะต้องสืบสูตรเด็ดเคล็ดลับมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
โดยวิธีการทำไส้กรอกอีสานสามแบบนั้น
ทั้งแบบเปรี้ยวไม่เปรี้ยวและวุ้นเส้น
เขาก็จะมีขั้นตอนการทำที่คล้ายกัน
แต่จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของวัตถุดิบนิดหน่อย
ซึ่งจะเป็นอย่างไรตามน้องใบตองไปดูกันเลยครับ
มาเริ่มทำไส้กรอกอีสานกันเลยค่ะเฮียค่ะ
เริ่มจากวัตถุดิบก่อนว่าเรามีอะไรบ้าง

กระเทียมกระเทียมไทยครับตะไคร้น้ำมันหอย
และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างก็คือ
ไส้กรอกอีสานต้องมีส่วนผสมของข้าวสวย
ถ้าไม่มีเลยมันก็จะไม่ทำให้ มีรสชาติความเปรี้ยวไม่เปรี้ยว
ใช่ไหมคะเหมือนทำแหนมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม

เรียบร้อยหลังจากนี้ก็คือจะเอาไปบดเลยใช่ไหมคะเฮีย

เอามันกับหมูบดรวมกันเลยใช่ไหมคะโอเค
เอียดแล้วค่ะเป็นส่วนเนื้อหมูผสมกับมันหมูออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
แต่ว่ายังไม่ครบต้องเอาไก่ไปบดรวมด้วยนะคะ
เรียบร้อยบดไปสามส่วนแล้วนะคะมันหมูเนื้อหมูแล้วก็เนื้อไก่

ต้องบดด้วยเหรอเฮีย อ๋อ ให้ละเอียดครับ
พอได้วัตถุดิบที่เนื้อละเอียดแบบนี้แล้วเนี่ย
ก็จะนำไปเข้าเครื่องผสมทำการใส่ข้าวสุกเครื่องปรุง
และน้ำมันหอยจากนั้นก็จะเปิดเครื่องให้หมุนไปหมุนกลับ
อยู่ประมาณห้าถึงสิบนาทีแล้วแต่ปริมาณที่จะทำ
จากนั้นก็จะทำการเตรียมไส้โดยเอามาล้างน้ำเปล่าเอาเกลือออก
แล้วก็เอามายืดขยายไส้ใส่กลวยเตรียมเอาไว้
ซึ่งเฮียอูบอกว่าไส้ที่ใช้เนี่ยครับเป็นไส้เทียมที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ
ราคาแพงกว่าไส้หมูจริงซะอีกนะเนี่ยแต่คุณสมบัติจะดีกว่า
ตรงที่ขนาดของไส้จะเท่ากันทั้งหมดมีความยืดหยุ่นไม่แตกง่าย
เมื่อไส้พร้อมแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป
นั่นก็คือการกรอกไส้นั่นเองล่ะครับ

ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปมันมันไม่ง่ายครับ
คือขั้นตอนนี้จริงใช้แรงคนเลยอะ

นะครับ ดึงครับดึงดึงไว้เลยดึงไว้เลยครับใช่ครับ ไปเออ เริ่มไม่ทันไม่ทันเริ่มไม่ทัน ไส้ขาดไปแล้วจ้า ไส้ขาด ไส้ขาดโอเค

ถือว่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้าย สุดท้ายแล้วครับ.

ที่ต้องใช้ความชำนาญมากจริง

ยังบอกเลยครับว่ามัดไม่เก่งเท่าน้องที่ฝึกมา

จะต้องมัดให้ได้จำนวนลูกตามที่กำหนดไว้นั่นเองล่ะครับ
อุ้ยพี่เขาทำไวมากอะเฮีย
ทำยังไงถึงจะมาตรฐานขนาดนี้อะ ก็ต้องให้ได้สามสิบ
สองลูกตามตามที่ความต้องการของลูกค้า
แล้วก็น้ำหนักเขาให้ได้หนึ่งกิโล ค่ะ
เขาเรียกว่าไซส์สามสองเขาจะไปเสียบไม้ย่างได้

ว่าสามสิบสองเนี่ยได้หนึ่งกิโลจริงหรือเปล่า

โอ้โหอันนี้แม่งเป๊ะ เป๊ะมาก
เฮียบอกว่าเฮียยังไม่คล่องเลย

ก็คือมือข้างนี้ต้องใส่ถุงมือที่เป็นผ้า

เพราะว่ากันได้บาดมือ
แล้วเราก็จับแบ่งใช่ไหมคะเฮีย

ข้างหนึ่งอย่างนี้ ร้อย
ไปยากอะไร มัดผมทุกวัน

มือใหม่ยังทำได้ขนาดนี้เลยแต่ไม่ต้องทำแล้วนะ

ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเนี่ย
ดูท่าทางแล้วน่าจะต้องใช้ความชำนาญมากจริง
อย่างที่เฮียอูบอกนั่นแหละครับ

ถ้าหากเป็นไส้กรอกอีสานแบบไม่เปรี้ยว

ก็สามารถเอาเข้าไปเก็บเตรียมขายได้เลย
แต่ถ้าเป็นแบบเปรี้ยวก็จะต้องนำมาตากแดดไว้

เพื่อให้ข้าวในไส้กรอกเกิดรสเปรี้ยวขึ้นมานั่นเองล่ะครับ
ซึ่งตอนนี้น้องใบตองก็จะมาพิสูจน์กันแล้วว่า
ทำไมไส้กรอกอีสานของเฮียอูบางแค
ถึงได้ขายดีขนาดนี้ อันนี้คือแบบไม่เปรี้ยวนะคะ อืมเครื่องหอมมากเวลาเคี้ยวเข้าไปเราจะได้กลิ่นแบบเครื่องเทศกระเทียมแล้วมีความแบบ

แต่ก็ยังไม่ลงตัวรายรับไม่พอรายจ่าย
จนสุดท้ายได้มารู้จักกับเจ้าของกิจการไส้กรอกอีสาน
เลยตัดสินใจกู้เงินก้อนแรกจากญาติญาติของภรรยา
มาเซ้งกิจการต่อแต่กลับไม่เป็นอย่างที่คิด
ผมก็ไม่เคยทำเลยก็ลองดูเอาสิ
ลองมานั่งทำกับเขาอยู่ประมาณห้าหกเดือน

จนมันมีปัญหายอดขายเราตกลงมาก
จนเรามานั่งคุยกับแฟนว่า

แฟนบอกว่ามันรสชาติมันอ่อนไปนะ

รู้จักเราเราเริ่มทำใหม่เราไปเดินตลาด
ครั้งแรกก็เอาแต่เอาแต่แผ่นพับกับนำบัตรทำเป็นแพ็ค
อบไปก็สี่ห้าลูกก็ให้เขาชิม
ที่แรกเลยผมไปน้องแขมมหาชัย
ฝั่งนี้ก่อนบางบัวทองไปพระประแดง ค่ะ พระสมุทรเจดีย์

สองออกไปตลาดละเดินไปแจก สว่าง
เคยแบบว่าไปแจกของแล้วมีคนไล่อะไรอย่างนี้ไหม

แต่เขาบอกยุ่ง กำลังยุ่ง เออไม่ว่าง ไม่
จัดร้านอยู่เอาวางไว้อย่างนั้นแหละ

เขาให้ไปร้อยจะกลับมาสักห้าลายเราก็ดีใจแล้ว
แต่ก็ถามว่าท้อไหมแต่ก็ต้องสู้ต่อ
ทำอยู่หลายเดือนครับทำอยู่เป็นเวลา ห้าหกเดือน

หนักกว่าเดิมก็คือยอดมันไม่ได้ดีขึ้นเลย
บางคนก็โทรมาก็ไม่เอาแต่ก็ถามว่าท้อไหมแต่ก็ต้องสู้ต่อ

สุดท้ายเงินมันก็ไม่พอต้องไปกู้อีกเหรอคะ กู้
ระบบ แ
แรกห้าหมื่นก่อนเอามาหมุนได้เดือน

มีอีกไหมเราไหนห้าหมื่นแสนหนึ่งเอามา
ในเวลาปีครึ่งเนี่ยผมติดลบเกือบล้านบาท
เฉพาะค่าดอกเบี้ยเนี่ยเดือนสองหมื่นกว่าบาท เคยอยากอยากหยุดและเลิกแล้วไหม เคยอยากจะเลิ
เคยอยากจะหนี เคยอยาก จะแบบว่า ไปดีกว่าฉันแต่ตายไปไหน หนีเลยเหรอ
ก็ไปเลยไม่ ไหวแล้วตอนนั้นที่ทำอายุก็จะห้าสิบแล้ว ยังล้มอีกแล้วคราวล้มคราวนี้เราจะอยู่ยังไง ไม่ ทำไมมันยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีใช่ไหม
ซึ่งด้วยกำลังใจที่ได้จากครอบครัวนั่นเอง

มาเผชิญหน้ากับปัญหาอีกครั้ง
ทำมาแล้วก็ต้องทำไปให้ได้

ไหนที่ทำให้เราสามารถปลดหนี้ได้

จากเราเคย สองร้อย โลทำวันหยุดวัน เป็น
เป็นวันละสามร้อยสองร้อยสามร้อยอยู่อย่างเงี้ยได้ทุกวัน

เราตกต่ำอยู่ประมาณปีเราเริ่มทำปี ห้าเจ็ด หนึ่งปี

ปีเดียว ใช้เวลาปีเดียว ปีเดียว

ก็ขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งกัน
ระยะเวลาที่อยู่กันมา สามสิบ กว่าปีเนี่ย
เราอยู่ข้างกันเราจะยืนข้างกันตลอดไป

พี่กุยล่ะคะฝากอะไรถึงเฮียขอบคุณอะไรเฮียไหม
ก็ขอบคุณที่เขาเป็นกำลังใจให้ทุกอย่าง
ค่ะ
สั้นแต่ได้ใจความนี่ตามสไตล์นะคะ

ใครอยากจะเป็นเอเย่นจะเป็นแฟนชายเราก็โทรติดต่อได้นะครับ

หกเจ็ดสอง เบอร์อาอูตรงๆเลยครับ ขอบคุณอาอูกับพี่กุย